เราจะให้ดูอุบัติเหตุนี้มันเป็นไปได้ยังไงครับ
เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับ
ให้ดูสภาพของรถก่อนนะครับ
รถกระบะที่เกิดอุบัติเหตุชนเสาไฟฟ้าที่บริเวณอบตโป่งตำบลโป่งอำเภอด่านซ้าย

แล้วก็สอบถามไปยังคุณพี่บรรจงสุคงเจริญคนขับรถกระบะนี่แหละ
บอกว่าขับรถไปรับหลานที่ตลาดอำเภอด่านซ้าย

โอ้โหสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุสักก่อนนะครับ

เพราะว่าขับมาแล้วมีหมาเนี่ยมันวิ่งตัดหน้า
ทำให้พี่บรรจงหักหลบหมา
รถก็เลยพุ่งชนเสาไฟฟ้าริมทางจนหักโค้นแบบนี้
ยังเคราะห์ดีที่พี่บรรจงกับหลานบาดเจ็บเล็กน้อย
อันนี้มีเสียชีวิตหนึ่งนะฮะมีอะไรอ่ะ

เนี่ย ไม่ใช่สายยาง สายยาง

อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้งูเขียวตายครับ

เปล่างูเขียวมันหัวใจไวตาย
งูเขียวมันอยู่บนเสาไฟฟ้า

เจ้างูเขียวตัวนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องของโรคหัวใจ

ก็ขอแสดงความเสียใจกับเจ้างูเขียวตัวนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทางญาติเนี่ยก็จะ
เอาศพงูเขียวไปบำเพ็ญกุศล

มีญาติมันอาศัยอยู่บนเสาไฟฟ้า
รถกระบะหักหลบหมา

โอ๊ย อุ้ย

สงสารดิฉันกับคุณผู้ชมเนี่ยนั่งฟังคุณตั้งนาน

สงสารสงสารสงสารตัวเองมากกว่า